คุณผู้ชมฮะเจ้าของควายมาแล้วครับ
ยินยอมยกควายสองตัวให้เจ้าของรถเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเอ๊ะข่าวอะไร

เพราะผู้ชายคนหนึ่งขับรถกลางดึก
และปรากฏว่ามีควายวิ่งตัดหน้ารถของเขา
ตัว ตัวแรกรอดพ้นไปได้ สามตัว
ตัวที่สองกับตัวที่สามมันเป็นควายแม่ลูก
ปรากฏว่าเขาก็เบรกไม่ทัน
ควายตัดหน้าชนควายเข้าไป
ควายยังลุกได้วิ่งหนีเข้าพงเข้าป่า
ทีนี้ครับผู้ชายคนที่ขับรถคันนี้บอกว่า
นี่ดูเนื้อตัวเขาเปียกปอนะ
เสื้อผ้าเขาเปียกโครนไปหมดเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เขาก็เดินตามควายลุยป่าลุยโครนเข้าไป
ดูสิควายมันไปไหนและที่สำคัญ
จะไปหาเจ้าของควายให้มารับผิดชอบเหตุการณ์ครั้งนี้ ค่ะ
เขาบอกเขาชนควายก็จริงควายมันไม่เป็นไร
แต่รถของผมดูข้างหน้าดิมันยุบเลยไฟแตกเลย

ผมพยายามจะดึงเชือกเอาไม่อยู่

ควายตัดหน้ารถยนต์ที่ถนนสายด่านเก่า
เนินตาแมวหมู่แปดตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะ
และอย่างที่บอกคือผู้ชายคนนี้ที่เป็นเจ้าของรถ
เขาบอกว่าเขานะนอนรอเจ้าของควายทั้งคืนเลย

ปักหลักรอเลยคือตำรวจไปในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็ถามพี่จะไปไหนต่อ
คือผู้ประสบเหตุบอกว่าผมจะรออยู่แถวนี้แหละ
อยากเห็นเจ้าของว่าเป็นใครมาแสดงตัวหน่อย
ใช่นะฮะแล้วก็เมื่อวานี้มีความคืบหน้านะครับ
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
ปรากฏว่าเจ้าของรถคือพี่เสื้อน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้

ก็คือคุณกฤษดารังศรีพร้อมด้วยคุณเจ้าของควาย

เจ้าของควายคือนายบูลปานเงินอายุหกสิบสามปี
ก็ทั้งคู่เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวน
ร้อยเวรของสถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
เพื่อที่จะตกลงหาข้อยุติในคดีควายตัดหน้ารถเนี่ยนะฮะ
โดยนายบูลเจ้าของควายเปิดเผยบอกว่า
ผมมีอาชีพเลี้ยงควายขาย
ก่อนเกิดเหตุผมเฝ้าควายที่เลี้ยงอยู่

ผมเนี่ยสั่งแล้วนะบอกลูกน้องเฝ้าควายดี
แต่คาดว่าควายทั้งสองตัวที่ผูกเชือกเอาไว้
เชือกมันหลุดทำให้มันวิ่งออกมากลางถนน
จนถูกรถของนายกฤษดาชน
แล้วก็เป็นเหตุรถพังเสียหายดังกล่าวนะครับ
ซึ่งผมก็ยอมนะ ยอมยกควายทั้งสองตัวเนี่ยให้คุณกฤษดา เพราะก่อนหน้านั้นคุณกฤษดาที่ประสบเหตุขับรถชนควายเนี่ยนะ แล้ว ก็รอเฝ้าดูว่าเจ้าของควายคือใครเนี่ยบอกว่า เออ ถ้าไม่เจอเจ้าของ เดี๋ยวจะควายสองตัวนี้ไปขาย เพราะผมมีความ อ๋อ อ๋อให้ไปเลยนะค่ะ อา ๆ
จำเป็นต้องเอาเงินเนี่ยมาซ่อมรถ เออทีนี้ครับเจ้าของควายเองมายินยอมฮะบอกว่าคุณกฤษดา
ถ้าจะเอาควายไปทั้งสองตัวเนี่ยเอาไปก็ได้ นะฮะหากนำไปขายก็จะมีมูลค่าเพียงพอที่จะมาซ่อมรถของคุณได้ ผมก็ยกให้ค่ะ อืม
ก็ตกลงกันด้วยดี นายกฤษดาก็บอกเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่ามีแม่ชีจากจังหวัดราชบุรีเนี่ย ติดต่อโทรศัพท์มาที่ผม มาขอไถ่ชีวิตควายทั้งสองตัว จะขอไปเลี้ยงที่สวนปัญญาอิสรภาพ นะครับและแม่ชีท่านจะจ่ายค่าซ่อมรถและค่าเสียเวลาให้กับคุณกค่ะ อา อ๋อ ค่ะ ฤษดาเอง จำนวนเงิน หกหมื่น บาท คุณกฤษดาก็ตกลง เออนะฮะเพราะจริงๆแล้วคุณกฤษดาเนี่ย อืม ค่ะ ก็จบลงด้วยดีนะคะ
ทั้งสองตัวเนี่ยไปขายใครหรือเอาไปโรงฆ่าสัตว์อะไรต่างๆ เนี่ยเจ้าของเลี้ยงบอกมาเลี้ยงมาบอกว่าก็ผูกพันเนี่ยนะสองตัวนี้เนี่ยนะ ใช่ฮะตัวคุณบูลเองลุงบูลเองก็บอกผูกพันกับสองตัวมากตั้งชื่อให้ว่าเจ้าถุงเงินและถุงทองก็ยอมรับว่าอยากจะเลี้ยงเจ้าถุงเงินถุงทองต่อแต่ผมเองเนี่ยก็ไม่มีค่าซ่อมรถที่จะพอไปชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับนายกฤษดาอะผมก็เลยตัดสินใจฮะถ้าแม่ชีจะมาขอไถ่ชีวิตควายทั้งสองตัวผมก็ยอมให้แม่ชีเหมือนกันเพราะ อย่างน้อยอ้าวมันก็ไม่ได้ไปถูกฆ่าถูกแกงที่ไหนเออ นะครับ ด้านของร้อยตำรวจเอกกันตพลเจ้าของคดีบอกว่าก็โอ้โหรู้สึกยินดีเหมือนกันนะที่คดีนี้จบลงด้วยค่ะ ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ อะนะ อืม ดีนะฮะแต่ก็ต้องปรับเจ้าของควายสองตัวนี้ในข้อหาปล่อยสัตว์ไปในทางอันกีดขวางการจราจรทำให้เสียทรัพย์สินของ
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายเปรียบเทียบปรับไปสี่ร้อยบาทคุณลุงบูลก็ยินยอมนะฮะทั้งสองคนก็ตกลงด้วยดีนี่ที่ต่อสายคุยกันคือแม่ชีเนี่ยต่อสายมาพูดคุยกับคุณกฤษดาเจ้าของรถ

ก็ถือว่าจบลงด้วยดีนะคะ
ก็มีคนถ่ายชีวิตไป
คือจริงถ้าไม่มีเจ้าของเนี่ยใช่
คนที่มาชนเนี่ยก็ต้องซ่อมเอง
และส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีเจ้าของแสดงตัว
ก็จะนำเนี่ยค่ะเจ้าควายเนี่ยไปขายแล้วก็นำเงินมาซ่อม ครับ